แต่เดี๋ยวให้ดูค่ะมีคนโผล่มาต้านด้วย
เกือบจะปะทะกันกับกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจแล้วอะค่ะ อืม
นี่แหละค่ะนักข่าวเดินถือกล้องตามเลยคุณผู้ชม
เห็นมุมข้างถ้าเกิดใครที่ตามข่าวอยู่จะใช่ไหมนะใช่ไหมนะตอบเลยว่าใช่ค่ะ
นี่คือพระเคร้อยล้านโอ้ยมันก็เป็นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าพระเคเข้ามาแสดงจุดยืนต่อต้าน
คุณทักษิณที่เดินทางกลับไทยแล้วจุดที่มาเนี่ย
อยู่ใกล้กับกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาปักหลักรอต้อนรับ
ใช่กลัวว่าจะเกิดการปะทะไงพี่เบิร์ต
ก็ดูสิห่างกันอยู่กี่ก้าวเนี่ย
ตรงหน้าปั๊มปอตทข้างสนามบินดอนเมืองอะค่ะ
ทีนี้ตอนนั้นน่ะนะจริงเครื่องคุณทักษิณลงแล้ว
แต่คุณทักษิณยังไม่ออกมาปรากฏกายพระเคก็ตะโกนต่อต้าน
ถ้อยคำก็รุนแรงค่ะตำรวจที่ยืนรักษาความปลอดภัยอยู่ตรงนั้น
ก็ต้องมากันตัวพระเคออกไปไม่ให้กระทบกับกลุ่มคนเสื้อแดง
คือเรียกรถแท็กซี่ให้เลยนะแล้วก็นิมนต์ให้ท่านออกจากพื้นที่
ถามว่ามีเหตุประทะไหมเมื่อวานมีอะไรเครื่องคว่างปลาไหม
ไม่มีเหตุปะทะอะไรนะคะ อืม คุณผู้ชม